ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่จังหวัดน้องคายค่ะ
บ้านหลังหนึ่งถูกไฟไหม้วอดเลย

เพื่อนบ้านผ่านมาเห็นก็เลยโทรรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาควบคุมไฟ
เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงนะคะกลับมาดูตอนแรกเนี่ย
ก็คิดว่าไฟฟ้าน่าจะลัดวงจร
พอตรวจสอบดูดีเหมือนจะไม่ใช่ค่ะ

แล้วดูแล้วเหมือนจะมีคนมาวางเพลิงด้วย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่๑๔
ตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองหนองคายนะคะ
ตำรวจเขาก็ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหาย
ไปดูทั้งในตู้เก็บของห้องครัวเครื่องใช้ไฟฟ้า
ปรากฏว่าห้องนอนที่อยู่ด้านข้างของบ้าน
มันมีร่องรอยการถูกงัดแงะหน้าต่าง
มีตุ๊กตาผ้าถูกไฟไหม้วางทิ้งไว้บนพื้น
ม่านหน้าต่างห้องนอนก็ถูกไฟไหม้เหมือนกัน
ในบ้านมีร่องรอยการทำลายข้าวของกระจัดกระจายหลายอย่าง
สำรวจรอบบ้านไปเจอขวดพลาสติกบรรจุน้ำมันเบนซินตกอยู่ค่ะ
มีไฟแชควางอยู่บนโต๊ะหน้าบ้านด้วย
มีร่องรอยการเผาหนังสือเล่มหนึ่ง
ลักษณะเพิ่งถูกเผาใหม่ยังคงมีประกายไฟหลงเหลืออยู่
สภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือดูแล้วมันมันเหมือนมีคนมาวางเพลิง

เลยต้องไปสอบถามเจ้าของบ้านนางสาวอธิตยาผานกุล
ที่เป็นพนักงานห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะว่า
เธอมีศัตรูหรือว่ามีใครปองร้ายหรือมีปัญหากับใครหรือเปล่า
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอไม่อยู่บ้าน

แล้วก็มีคนโทรมาบอกเธอว่าบ้านไฟไหม้เลยรีบกลับมาดู
ตอนแรกเธอก็เข้าใจว่าไฟฟ้าคงจะลัดวงจร
แต่พอได้ยินรายงานที่ตำรวจเนี่ย
ชี้แจงให้ฟังว่ามันมีร่องรอยถูกงัดแงะตรงหน้าต่างห้องนอนนะ

หน้าบ้านเนี่ยนอกจากจะเจอขวดน้ำมันเบนซินแล้ว

มันคือกรอบรูปที่เอาไว้ใส่ภาพแต่งงานกับแฟนเก่าของเธอ
มีเสือปูอยู่แล้วก็มีแจ็คเก็ตของแฟนเก่าวางอยู่ด้วย
เธอเลยมั่นใจเลยว่าแฟนเก่าเธอเป็นคนก่อเหตุนี้แน่ค่ะ

แล้วเขาโทรมาบอกว่าพรุ่งนี้เจอกันตอนบ่ายสองโมง

มีเอกสารอะไรเรียบร้อยอยู่โรงพยาบาลหนองคาย

เนี่ยค่ะเธอก็เลยมั่นใจว่าน่าจะเป็นฝีมือแฟนเก่านี่แหละ
อาจจะเสียใจแค้นใจ
หรือไม่พอใจที่เธอตีจากแล้วก็เลิกกัน

เพราะว่าอย่างที่นางสาวอธิตยาบอกไปว่าติดยาเสพติด
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอีกทีหนึ่งก่อน
เพื่อให้ชัวร์นะคะรวบรวมพยาหลักฐาน
แล้วก็จะติดตามแฟนเก่ารายนี้มาสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปด้วย
อันนี้ต้องลองกลับไปถามตัวเองดีนะคุณผู้ชม
บางทีเนี่ยคือความรักเนี่ยมันก็มีทั้งสมหวังแล้วก็ไม่สมหวังถูกไหมคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เหลืออยู่เนี่ยต้องลองถามดูดีว่าที่เหลืออยู่มันคืออะไร
ที่บอกว่ารักทำไปเพราะรักเนี่ยรักจริงหรือเปล่า
หรือว่าจริงแล้วเป็นแค่ข้ออ้างในการระบายความแค้น
ถูกต้องความรักไม่ใช่การแก้แค้น
ถ้ารักกันจริงก็ไม่น่าทำแบบนี้นะคะ ถูกต้องครับ